ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลลีกนะครับในวันเสาร์นี้จะเปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้วครับก็มีข่าวการเสริมทัพและก็การเปิดตัวของสโมสรมาฝากกันครับ
ก่อนหน้านี้บรรดาทีมใหญ่ก็มีการเปิดตัวไปแล้วบ้างนะครับทั้งชลบุรีแล้วก็การท่าเรือนะครับ
ในฐานะประธานสโมสรครับที่นำทีมกลับมาบริหารเองครั้งนี้ครับก็บอกว่าขอนำทีมอยู่รอดไม่ตกชั้นก่อน
เนื่องจากว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับมานับหนึ่งใหม่กันเลยครับ
ตั้งสโมสรใหม่ใช้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปฐุมเป็นแกนหลัก
แล้วก็มีการยืมตัวทางกฤษณะกิ่งกังวานตัวลุกริมเส้นมาจาก
ก่อนอันนี้เนี่ยก็ไปเล่นให้กับทางรัชนาวีครับกิจสนะกิ่งกังวาน
ในเวลาหกโมงเย็นครับ อีกหนึ่งทีมได้นักเตะโคต้าต่างชาตินะครับ
นั่นคือสุรธานีครับทีมกุ้งสายฟ้าคว้าตัวเฟลิปินโย
แข้งตัวลุกชาวบราซิลเข้ามานะครับต่อจากโตต้าดาวเตะบราซิล
ฟิลิปปินโยเนี่ยก็เป็นตัวลุกวัยยี่สิบเก้านะครับ
ดีกรีทีมชาติบราซิลชุดรองแชมป์ฟุตซอล มหาวิทยาลัยโลกนะครับ
ปี สองพันสิบสี่ ที่สเปนก็เคยเล่นฟุตซอลโลก ฟุตซอลลีกสูงสุดนะครับของบราซิล
กับทางโซซาโนซาปาโลซานโฮเซโคลินเทียนส์นะครับ
แล้วก็คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกรัฐซาวปอโลลีกาสองสมัยนะครับ
ในปี สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบหก รวมถึงฤดูกาลล่าสุดเนี่ยไปเล่นนะครับ
หลีกไซปรัสกับทางอานอโทซิตฟามากุสต้านะครับ
แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นนักเตะชั้นนำเหมือนกันนะครับ
โปรแกรมนัดเปิดสนามครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนวันเสาร์นี้ครับ บ่ายสองครับ
เริ่มต้นถ่ายทอดกันก่อนเลยครับเกมคู่ใหญ่ระหว่างชนบุรีครับ
เจอกับเกษมบัณฑิตนะครับชมบุรีแชมป์เก่าเจอเกษมบัณฑิตอันดับสี่นะครับ
รัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทุกวันเสาร์เน้นย้ำกันนะครับ
แล้วก็สี่โมงเย็นมีแบงคอกเจอราชนาวีหกโมงเย็นสุราชเจอศรีสะเกด
ส่วนวันอาทิตย์นะครับสี่โมงเย็นสมุทรสาครเจอกับมภาคตอนออกเฉียงเหนือครับ
แล้วก็มีห้องเย็นท่าข้ามพบกับกรมทางหลวง หกโมงเย็นมีการท่าเรือเจอกับบางกอกซิตี้
แล้วก็แคทเอฟซีจะพบกับศรีปฐุมนะครับนี่คือความมันในช่วงสัปดาห์แรกครับ